ดูความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงากันหน่อยนะคะ
หลังจากนี้ก็จะส่งมอบให้แพทย์นิติเวชจากสองโรงพยาบาลค่ะ
นำไปวิเคราะห์สาเหตุการเสียชีวิตของนายธวัชชัย ก่อนที่จะสรุปกันว่าจำเป็นที่จะต้องมีการผ่าชนสูตรศพรอบสองหรือไม่
ก่อนการประชุมเนี่ยนะคะคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงาเป็นครั้งที่สาม
สร้างกระดูกของนายธวัชชัย ก่อนการประชุมค่ะนายวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัต
อธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนในฐานะประธานคณะกรรมการบอกว่า
กระบวนการซีทีสแกนทีมแพทย์ได้นำศพของนายธวัชชัย

พร้อมกับมีการถ่ายคลิปวีดีโอขณะเอ็กซเรย์
รวมถึงสแกนรายละเอียดแบบแยกส่วน
แบ่งเป็นศีรษะถึงคอช่วงอกช่วงท้อง

ทั้งภาพนิ่งแล้วก็ทำภาพสามมิติ
ก่อนที่จะมีการบันทึกไฟล์ภาพประมาณ เก้าพัน ไฟล์ค่ะ
เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเอ็กซเรย์ตรวจสอบอีกครั้ง
ซึ่งหากสามารถตอบประเด็นข้อสงสัยต่างได้
ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำการผ่าชนะสูตรศพ

ก็มีข้อสรุปในเบื้องต้นถึงสาเหตุแล้ว
แต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการแปลผลทางการแพทย์

มีทีมแพทย์จากภาควิชานิติเวชศาสตร์

จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
รวมถึงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ในฐานะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็เข้าร่วมประชุมแล้วก็สรุปผลดังกล่าวด้วย
หลังจากที่การประชุมเสร็จสิ้นเนี่ยนะคะ
นายวิสิทธิ์บอกว่าก็ยังไม่มีข้อยุติ
ก็เลยสั่งทีมแพทย์ให้ทำการสแกนใหม่อีกครั้ง

พร้อมกับประสานขอข้อมูลจากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
เกี่ยวกับฟิล์มเอ็กซาเรย์แล้วก็ภาพการรักษา
เพื่อนำมาประมวลผลให้ครอบคลุมทุกด้าน
ส่วนการประเมินอาการตับแตกไม่สามารถให้รายละเอียดได้
เนื่องจากว่าเป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญ
โดยจะมีการขอตัวอย่างถุงเท้าที่ใกล้เคียงกับที่นายธวัชชัย
ใช้ผูกคอนำมาพิจารณาอีกครั้ง
ในการประชุมครั้งต่อไปคือ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
แล้วก็ยืนยันว่าจะสรุปให้ทันในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ค่ะ